คุณผู้ชมคะประกาศขายบ้านย้ายหนีไปอยู่ที่อื่น ครับ
จะมีสักกี่เหตุผลนี่จะบอกเหตุผลให้ที่บ้านนี้เขาตัดสินใจย้ายเพราะอะไรรู้ไหม
เพื่อนบ้านชอบมาจอดรถขวางหน้าบ้านทนไม่ไหวแล้วขายบ้านทิ้งซะเลยค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมเพื่อนบ้านเขาก็รู้นะเขาออกมาขอโทษแล้วเขาบอกว่าหลังจากนี้จะไม่จอดรถขวางหน้าบ้านแล้วอะค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นในหมู่บ้านพบสุขที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
หลังจากที่นางพันนีวิริยาปภากรอายุ ห้าสิบห้า ปี กับนายมานิตโสภาเลิศอายุ สามสิบสาม ปีเนี่ยนะคะ
ประกาศเลยขายบ้านทิ้งหลังจากที่บ้านตรงข้ามเนี่ยเอารถมาจอดหน้าบ้าน
ก็เลยทำให้รถของบ้านทั้งสองหลังเนี่ยมันคือมันเข้าออกลำบากอะค่ะ
ดูจากในซอยเนี่ยถนนมันแคบอยู่แล้วแล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะ
เคยมีปากเสียงกับเพื่อนบ้านหลายต่อหลายครั้งเพราะว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ย
โวยวายไงบอกว่าเขาจอดหน้าบ้านตัวเองนะ
แล้วเป็นแบบนี้เป็นทุกวัน เจอประมาณครึ่งปีอะค่ะ ครับ
จนทางด้านนายมานิดโสภาเลิศเนี่ยไม่ไหวแล้ว
ติดประกาศขายบ้านหรือว่าให้เช่าบ้านเนี่ยก็ได้
คือจะหนีแล้วอะไม่อยู่ตรงนี้ รวมถึงไปแจ้งความเอาไว้ค่ะ
ที่สภ.ปากเกร็ดแต่ปัญหานี้มันยังไม่จบนะคุณผู้ชม
เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยทางตำรวจสภ.ปากเกร็ดเนี่ยนะคะ
รวมถึงนางรัตนาสุขสงวนอายุหกสิบปีแล้วก็นางมันธนา
ขุยรักขิตอายุหกสิบห้าปีที่เป็นกรรมการหมู่บ้านเนี่ย
ก็ลงพื้นที่ไปไกล่เกลี่ยข้อพิพาท โดยนางกิ่งแก้วพรงูเหลือม
ที่เป็นคู่กรณีเนี่ยนะคะขอโทษเพื่อนบ้านเลย
บ้านที่อยู่ตรงข้ามกันนี่แหละ แล้วก็สัญญาว่า ครับ
เดี๋ยวจะไม่เอารถมาจอดหน้าบ้านอีกแล้วซึ่งทางพนักงานสอบสวนเนี่ย
ก็ได้แจ้งข้อหาว่าก่อความเดือดร้อนรำคาญแล้วก็จอดรถกีดขวาง
เปรียบเทียบปรับไปอะค่ะ หนึ่งพัน บาท แล้วก็แยกย้ายกัน
กิ่งแก้วก็ยอมรับนะคะว่ารถลูกสาวเนี่ยจอดหน้าบ้าน
ไปขวางทางบ้านอื่นจริง แต่อย่างนี้ลูกสาวเนี่ยมาหาแม่เนี่ยครับ
แค่สัปดาห์ละหนึ่งวันแล้วจอดครั้งนึงเนี่ย
สักประมาณ สองสาม ชั่วโมง ไม่ได้จอดค้างคืน ครับ
แต่ว่ามันไม่ได้ถึงขนาดที่แบบจะทำให้บ้านตรงข้ามเนี่ย
ลำบากขนาดนั้นหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าบ้านตรงข้ามมาเมื่อไหร่เนี่ย
แจ้งมาเลยกดออดเรียกก็ได้กดกริ่งเรียกก็ได้เดี๋ยวไปเลื่อนรถให้
แต่ว่าไอ้ที่ผ่านมาแล้วไปเลื่อนรถช้าไปเลื่อนรถช้าเนี่ย
เพราะว่ากำลังกินข้าวอยู่อันนี้เพื่อนบ้านบอกมาแบบนี้นะคะ
เรื่องจอดรถเราก็ถอดบทเรียนมาแล้ว

ข้อความผิดทางกฎหมายอะไรยังไงบ้างนะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าเพื่อนบ้านคนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าโอเครู้แบบนี้แล้ว
ก็อยากให้อยู่เหมือนเดิมไม่อยากให้ย้ายหนีไปไหน